เอาละครับในช่วงนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางคุณพจน์อานนท์ด้วยนะครับเพราะว่าสูญเสียคุณแม่ไปเมื่อวานนี้นะครับช่วงเช้าของวันที่หนึ่งกันยายนนะครับทางคุณพจน์ได้มีการลงมา โพสต์นะครับบอกว่าได้สูญเสียคุณแม่สิริรุ่งเรืองอายุแปดสิบห้าปีไปอย่างไม่มีวันกลับนะด้วยอาการสงบนะครับด้วยโรคชราภาพครับ เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนผู้กำกับชื่อดังนะครับพจน์อานนท์นะครับได้มีการ
โดยศพของทางคุณแม่คุณพฤษนะครับ
ก็จะตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดบางนาใน

ในวันที่ สอง จนถึง เจ็ด กันยายน
เวลาทุ่มหนึ่งนะครับก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมนะครับ

เอาไว้ที่บ้านหนึ่งร้อยวัน

ทำแบบดั้งเดิมนะต้องเก็บไว้

ก็แสดงความเสียใจกับคุณพจน์อานนท์ด้วยนะคะ มาบ่อยๆ

ไปไหมเดี๋ยวต้องไปงานศพคุณแม่คุณแม่พี่พศหน่อย

พร้อมกับเฉลยชื่อลูกสาวคนที่สอง

ตั้งเรียบร้อยคนแรกน้องปริมถูกไหมคะ

ชื่อน้องปลางค่ะน้องปราง

โดยงานนี้ก็เรียกว่ามีครอบครัวนะคะ
แบบอบอุ่นเลยทีเดียวคุณชายคุณวิกกี้
มีการจัดปาร์ตี้น่ารักในทีมสีชมพูเข้ากับเด็กผู้หญิง
จากนี้ก็ยังมีเพื่อนสนิทอย่างคุณจอยริลานี

เห็นเบ้นตั้งแต่เด็กเลยนะ เธอตอนเขาเล่นนางอายตอนที่ฉันที่อันแรกเลยอะยังอยู่มัธยมอะตัวพร้อมแขนขาเล็กแต่ว่าหน้าสวย
คือดูเนี่ยเหมือนเป็นสาวแต่พอพูดแล้วเป็นเด็ก แล้วเขาเล่นเป็นเขาเล่นเป็นอะไรเนี่ยอะไรวะเป็นตัวรองอะเขามาจากช่องเจ็ดแต่โอ้โหเล่นเล่นดี
นี่รูปนี้น่ารักที่ถ่ายครอบครัวนะ

ไม่เหมือนค่ะเบ้นขาหน้าถอดอีพ่อมาเลยค่ะ

นี่มันซีหลอกมาเลยหรือเปล่า

ใช่แต่หน้าน่ะเจ้ามิกเลย

จริงอุ้มทั้งวันเลยจะปิมมาตั้งแต่เกิดอะ
ไปค่ะอุดหนุนปูไข่เยิ้มกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้

ว่ากำลังคบหาดูใจกับคุณพิสกาชัย

ก็คนคนที่ คิดเอ่อ หอวังอะ

พี่ชายเขาที่มีแฟนที่เป็นกัปตันไง

แต่เลิกกันไปแล้วแหละแล้วตอนนี้ก็

ก็เลิกลาไปกับไฮโซบอสไปแล้ว

กับหนุ่มพิษนั้นกำลังคบหาดูใจกันอยู่

ถามว่ากลัวไหมเรื่องความเจ้าชู้ก็ไม่นะคะ

เป็นจริงแล้วก็จบเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้
แต่ว่าตั้งแต่คุยมาก็ยังไม่มีอะไรนะคะ

คุณแม่ของแยมก็มีโอกาสได้เจอกับเขาแล้วด้วย

ถึงอย่างไรท่านก็ให้แยมเป็นคนตัดสินใจเอง
เพราะท่านมองว่าแยมโตแล้ว

ขอคุยกันไปเรื่อยศึกษากันไปก่อนค่ะ

ว่าเลิกลากันไปเธอก็บอกว่าเป็นเพราะ
เรานั้นเป็นเรื่องของคนสองคนที่เข้ากันไม่ได้

แค่เราคุยกันไปเรื่อยศึกษากันไปเรื่อยวันหนึ่งไม่ใช่

คำฮิตเลยเข้ากันไม่ได้
ก็ใช่ไงทัศนคติไม่ตรงกัน

ไม่เคยเกิดขึ้นกับคุณคุณก็ไม่เข้าใจหรอก

แล้วก็น้องมิ้งโป๊ะแตกนะครับ

ไก่เกลี่ยเพราะว่ากัปตันเนี่ยฟ้อง
ครอบครัวกัปตันฟ้อง ใช่เขาฟ้อง

เห็นว่าคดีนี้น่าจะไกล่เกลี่ยกันได้

คุยกัน พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าเนาะ
คุณนีโน่เขาเป็นคนที่ทำหน้าที่ไก่เกลี่ยอยู่เนี่ยนะ

เขาทำหน้าที่นี้อยู่จะมีเหมือนเป็น

เกลียบไม่มีอะไรแล้วค่อยพูด อืม
อยากรู้เลยพูดอะไรออกมาอย่างนี้

ตอนนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ดังอยู่นะ นาที เรื่องอะไร

ซ้อนแผนนะฮะไปจับเนี่ยเด็ดมากเลยนะ
เรื่องนี้ซึ่งคุณครูเองก็บอกว่า
ที่ฉันต้องทำแบบนี้เพราะว่าอยากจะรู้ว่า

แล้วทำไมนักเรียนถึงต้องแบบ

ตัวกันด้วยคะถ้าเกิดแค่ทดสอบทำไมต้องถึงเนื้อถึงตัวด้วยคะ
ก็เด็กนักเรียนเด็กคุณครูบอกว่า
เด็กนักเรียนผู้หญิงขึ้นคล่อมครูด้วยนะ

เดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตเรื่องนี้นะ เอาไป ค่ะ